ถ้าหากว่าเธอนั้นหนาวเมื่อไร
เธอจะมีฉันอยู่ตรงนี้ไม่หายไปไหน

เห็นหนาวแบบนี้ก็เลยเอาเสื้อมาหน่อย

ก่อนที่เราจะไปฆ่าชงฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย
เราต้องมาตรวจสอบกันว่ามีใครลืมตรงลืมตังค์ไว้หรือเปล่า
เราจะได้ทำการเก็บแล้วไปคืนเจ้าของ

เป็นเสื้อมือสองฮะเห็นเขาตั้งกล่องว่าบริจาค

ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนั้นเขาบริจาค

อย่างที่ได้บอกไปว่าช่วงนี้เนี่ย
ที่สำคัญเนี่ยนะครับต้องระวังเรื่องของเชื้อโรค
เพราะว่าเสื้อผ้าเหล่านี้เวลาเขาเก็บสะสมกันเก็บ
โอกาสที่เชื้อโรคต่างที่จะติดมาจากเสื้อ

และอากาศในช่วงหน้าหนาวเนี่ยภูมิคุ้มกันของคนเราค่อนข้างอ่อนแอ

เพราะว่าตอนนี้หลายคนบ่นว่าร้อนขึ้น

ช่วงกลางสัปดาห์จะเป็นหนาวแบบว่ามีฝนปน

หนาวก่อนนั้นเนี่ยเป็นหนาวและแดดแรงตอนบ่ายใช่ไหม แต่ว่า ใช่
หนาวหลังกลางสัปดาห์นี้จะเป็นหนาวแล้วมี ฝน
เมฆครึ้มถ้าเกิดเป็นแบบนี้จริงตามคาดการณ์ก็จะหนาวทั้งวัน

ว่าจะเป็นยังไงนะครับจุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษ
เรื่องของสถานการณ์ฝนเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
นี่คือภาพแสดงลักษณะการตกของฝนนะตอนนี้นะครับ
สีม่วงคือฝนตกหนักสีฟ้าคือตกแบบธรรมดานะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะมีการกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้สักส่วนใหญ่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะครับ

สังเกตว่าเป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวมาจากบริเวณฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ปกคลุมดังนั้นใครที่อยู่พื้นที่เหล่านี้นะครับ
ก็ระวังกันหน่อยสำหรับใครที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนะครับ
นครศรีธรรมราชพัทธลุงตรังสตูนแล้วก็สงขลา

บางจุดมีฝนตกก่อนหน้านี้สะสมกันค่อนข้างเยอะนะครับ
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติได้นะครับ
โดยเฉพาะจุดที่เคยเจอกับปัญหาน้ำท่วมบ่อยก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้มีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องนะครับ

ก็จะพบว่าหลายพื้นที่ยังคงได้มีอากาศเย็นนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาหลายจุดทีเดียวนะครับ

กรุงเทพวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
เช้าวันนี้ เจ็ด องศาเซลเซียตก็อุ่นมาจากก่อนหน้านี้เล็กน้อย
แต่ว่าหลังจากนี้ใครที่จะไปสัมผัสลมหนาวจะสังเกตว่าวันสองวันนี้ยังคงปลอดโปร่ง
แต่ว่าหลังกลางสัปดาห์ครับจะเริ่มมีฝนโปรยปลายบนยอดดอย
ดังนั้นใครจะไปก็ต้องระวังเพราะว่านอกจากจะเป็นฝนแล้วยังมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ซึ่งจากการคำนวณก็จะสังเกตว่าช่วงกลางสัปดาห์วันที่เก้าก็จะเริ่มมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในพื้นที่
อุณหภูมินั้นยังคงทรงต่ำสุดที่ประมาณเจ็ดองศาสูงสุดประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นผลพวงมาจากกระแสลมที่เคลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเป็นกระแสลมระดับ ห้า กิโลเมตร
เรียกว่าคลื่นกระแสลมซึ่งคลื่นกระแสลมนี้เนี่ยนะครับจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอากาศนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน
อย่างเช่นที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคือช่วงที่กระแสลมผ่านรอบแรกเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็อุณหภูมิจะลดลงฉับพลันนะครับจึงทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นนี่เมื่อสักครู่นี้เป็นอุณหภูมิ
สังเกตดูสีฟ้าสีม่วงดีๆตอนนี้ยังอยู่เหนือเมืองไทยของเราอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับจะค่อยๆมีการเบี่ยงลงมา
กลุ่มบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ดังนั้นภาพภาพนี้เป็นภาพแสดงการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ
สีแดงสีส้มคืออุณหภูมิสูงขึ้นสีฟ้าคือต่ำลง
วันสองวันนี้อาจจะยังไม่เห็นชัดมากนักนะครับ
ไปดูวันพุธนะครับนี่สีฟ้าครับอุณหภูมิลดลงประมาณสององศาเซลเซียต
ในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับพม่านะครับ
อีกหนึ่งจุดก็คือแถวอีสานตอนล่างนะครับ

ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นเป็นจุดแรก
หลังจากนั้นก็จะค่อยเจอกับความเย็นตามลำดับ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือจะเป็นช่วงหนาวแล้วก็มีฝนปล่อยเกิดขึ้นด้วย
ก็ต้องระวังรักษาสุขภาพกันด้วย

โอเค น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวขอไปซักก่อน

หยิบเงินเงินออกจากกระเป๋าหรือเปล่าฮะเนี่ยคุณอาริยาฮะ